ส่วนเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมมีแม่ค้าขายยำอยู่ที่ริมหาดบางแสน
ครับเขาบอกว่าอยู่ดีดีเห็นพระพิคเนธอืม
ลอยมาจากทะเลเหรอใช่ค่ะเขาบอกว่าพยายามจะยกขึ้นมา
ยกไม่ขึ้น ไม่ใช่เขาบอกว่าแล้วเป็น ไม่มีแรงฮะ
พระพิคเนธเหมือนเรซินอะขนาดเท่าประมาณเด็กเด็กอะ
ถ้าเลซินก็ไม่หนักมากเลย อ๋อเหรอฮะ ใช่ไงแต่ยกไม่ขึ้นไง
ตอนแรกเนี่ยยกไม่ขึ้นเลยจนสุดท้ายต้องอธิษฐานครับ
ว่าจะนำขึ้นมาแล้วก็ยกขึ้นมาแบบสบายสบาย อ๋อ
ชายหาดบางแสนเนี่ยค่ะครับอำเภอเมืองชนบุรี
นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไป องค์พระพิคเนธองค์ใหญ่
ถ้าเกิดจะเปรียบเทียบจะใหญ่เท่าเด็กอายุประมาณสามขวบได้ค่ะ
องค์หนึ่งนะคะว่าใหญ่นะและก็มีองค์เล็กอีกหนึ่งองค์ค่ะ
อยู่ริมหาดล็อกที่สิบหกขออนุญาตบอกเลขล็อกค่ะ
มีสององค์เลยเหรอ อุ้ยลอยมาจากไหนเนี่ย ใช่ลอยมาแบบนี้
นางวิพาดาพ่วงโพอายุหกสิบปีเขาเป็นแม่ค้าขายยำทะเล
เขาบอกว่ากำลังนั่งขายยำอยู่ที่ล็อกเนี้ยล็อกที่สิบหกครับ
ไปที่ริมหาดเอ๊ะเด็กนั่งเล่นน้ำอยู่เหรออืม
แล้วก็หันไปทางเกาะศรีชัง ลูกจ้างที่ร้านก็บอกว่าเออ
เด็กกำลังเล่นน้ำแต่ก็แปลกใจว่าน้ำมันซัดเข้าฝั่งตลอดเวลา
ก็เลยรีบไปดูปรากฏว่า
โอ้โหไม่ใช่เด็กแต่เป็นองค์พระพิคเนธขนาดเท่าเด็กอะค่ะ
แล้วเป็นองค์พระพิคเนตแบบนี้พยายามจะช่วยยกนะ

ก็ไม่ได้ใหญ่มากขนาดผู้ชายสองคนยกไม่ขึ้นนึกออกไหม
ถ้าเท่าเด็กสามขวบผู้ชายสองคนยังไงน่าจะยกขึ้น
ใช่ไงแต่ยกไม่ขึ้นจริงคุณผู้ชม

แม่ค้าคนนี้เขาบอกว่าก็เลยตั้งจิตอธิษฐาน
บอกว่าจะขออัญเชิญท่านขึ้นมาบนบกนะ
อธิษฐานเสร็จปุ๊บลองยกใหม่
ยกขึ้นมาแบบสบายๆเลย โอ้โห นั่งทานโจ๊กอยู่แล้วก็สายตาก็มองลงไปทะเลก็เห็นว่าเอ๊ะอะไรอะที่ตั้งอยู่คิดงี้ก็เลยเรียก
แม่ค้าแม่ค้าตรงเนี้ยเรียกเขาว่าโอ๋โอ๋ดูหน่อยซิอะไรเขาก็เดินมาดูเขาบอกว่าเด็กเด็กนั่งเล่นน้ำเราก็บอกว่าไม่ใช่มั้งดูทีเขาก็ว่าอย่างเงี้ยอะไรเนี่ยยายบ้าเปล่าเด็กนั่งเล่นน้ำเราก็ว่าไม่ใช่เราก็เรียกเราก็เรียกเด็กเตียงชื่ออึ่งอึ่งไปดูให้ยายหน่อยซิคืออะไรอึ่งก็ลงไปพออึ่งลงไปอึ่งก็ เขาเป็นคนลาวอะเนาะเขาก็ลงไปแล้วก็ถ่ายรูปมาเขาก็บอกเขากลัวว่ายายอะไร
มีงวงด้วยเขาว่าอย่างนี้แล้วพอเอารูปให้เราดูแล้วก็บอกว้ายพระพิกิเนธมาโปรดนี่
ไปแล้วลงไปกับยายแล้วไปอันเชิญขึ้นมาพอพอพอเราลงไปเสร็จแล้วเนี่ยไม่สามารถขึ้นมาได้คือหนักมากเลยอะ
เขายกไม่ไหวเราก็เราก็อธิษฐานเอ่อพ่อพิคเนตลูกมาลูกอยากอ่า
ก็ขึ้นปุ๊บเลยคนเที่ยวก็ช่วยอุ้มขึ้นมา อืมก็ไม่ทราบจริงๆว่าองค์พระพิฆเนศทั้ง
แบบนี้ค่ะเนี่ยล่าสุดก็เลยยกขึ้นมานะคะครับ
นำโต๊ะมาตั้งไว้เป็นโต๊ะบูชาชั่วคราวที่ชายหาดชายหาดบางแสน อืม
คนก็มากราบไหว้ขอพรนะคะซึ่งทางเจ้าของล็อกตรงนี้ขออนุญาตทางเทศบาลแสนศุกร์แล้ว
ว่าจะขอเอาไปบูชาที่บ้านเพราะที่บ้านก็มีตำหนักพระพิคเนธอยู่นะคะ
สักพักค่ะพอข่าวนี้คนแถวนั้นได้ยินเข้าหู
ก็ไปกราบไหว้ขอพรใกล้วันที่สิบหกแล้วค่ะ
แล้วก็ล็อกที่สิบหกพอดีเลยนะคะที่องค์พระพิคเนตลอยมา